เราเชียร์สองคนแล้วก็เป็นตัวเต็งเป็นความหวัง
หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้ดีสำหรับชัดชัยบุตรดี
แล้วก็เต็งหนึ่งนะครับที่เป็นความหวังในประเภทชาย

ก็ได้บายรอบแรกมาคิดว่าเจอเจอของแข็งจากอเมริกา
ด้วยชื่อเนี่ยดูของแข็งแต่ว่าดูจากฟอร์มการชกเนี่ย
คือเป็นนักชกดาวรุ่งไงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ทำเต็มที่แล้วล่ะ
เชียร์กันสุดใจแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
ไม่เป็นไรยังเชียร์กันต่อได้เพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งรุ่นนะครับ
สำหรับการแข่งขันชกมวยสากลสมัครเล่นเป็นของประเภทหญิงกันบ้าง
จากเปลี่ยนอะไรเล่าเปรียบนะครับชกครั้งเดียวได้เหรียญทองแดงปลอบใจหรือเปล่า
เดี๋ยวไปติดตามกันแต่ว่าย้อนไปดูหน่อยนะครับกับเหตุการณ์เมื่อวาน
สำหรับสองคู่ที่เราเอามาติดตามให้ชมกันครับ
เมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยชกในรุ่นห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ
ขึ้นน้ำหนักมาก็ฟอร์มดีมาก แล้วก็ชนะมาตลอดนะครับในช่วงหลัง
สุดท้ายเจอกับทางวาลาดิเมียนิกิตินจากรัสเซีย
ซึ่งมีดีกรีเป็นเหรียญเงินชิงแชมป์โลกในรุ่นนี้นะครับ
จริงเนี่ยก็ชกได้สดสมชื่อนะ
คู่นี้ผมให้ได้เลยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยยกแรกเนี่ยเราน่าชนะ
ก็ให้เราแพ้เก้าต่อสิบกลับมายก๒
เราเดินก็ได้สิบต่อเก้า กลับมา แล้วอ่าโอเคก็ผ่านไปสองยกแล้วสด ก็คิดว่าต้องไปวัดกันที่ยกสุดท้ายครับ
พอรู้คะแนนเนี่ยก็รู้ว่ายกสามต้องเดิน เดินแล้ว คือยกสามก็เดินนะ
จังหวะถอยท้ายแค่ถอยท้ายเท่านั้นเป็นเรื่องเลยนะครับเพราะว่านิกิตินเนี่ยเขาก็เดินตลอดเวลาเหมือนกัน
แล้วดูนิกิตินดิมีแผลแตกด้วยแถวบริเวณศีรษะ
ใช่ครับอันนี้เป็นปัญหาคู่หนึ่งที่เราเห็นชัดเจนว่าถึงแม้ชัดชัยจะถอยแต่ว่าถอยแล้วจังหวะเข้าบวกเนี่ยบวกเป็นชุด
และเข้าทุกดอกซ้ายเข้าทุกหมัดแต่สุดท้ายก็แพ้อย่างที่เห็นนะครับคะแนนออกมาหนึ่งต่อสองเสียงนะครับ
ชนะไปยกที่สองยกเดียว โอ้โหน่าเสียดายที่แพ้ไปนะครับในรอบสิบหกคนสุดท้ายสำหรับโอลิมปิกในครั้งนี้
ย้อนไปโอลิปิก สี่ ปีที่แล้ว ในโอลิปิก สองพันสิบสอง เจ้าสดเนี่ยก็ตกรอบนี้เหมือนกัน
ครั้งนั้นเนี่ยไปแพ้กับนักชกคิวบาร์แหมน่าเสียดายฟอร์มดีนะครับแต่บางทีอาพับไม่มีโชคไง
ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ครั้งหน้าถ้ายังมาใหม่เนี่ย ประสบการณ์ตอนนี้มันเต็มเปี่ยมแล้ว ครับ
มันอยู่ที่โชคกับวาสนานะครับ สภาพร่างกายก็ถือว่าสำคัญครับ สภาพร่างกายด้วย
นี้มาในน้ำหนักที่ไม่ต้องลดเยอะอายุมากขึ้นก็ชกได้ดีขนาดนี้ผมว่าชนะใจคนไทย
กลับมาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเหรียญแต่ว่าน่าจะมีคนพูดถึงเยอะ ครับ
หลังจบการแข่งขันดูกันหน่อยนะครับ ฉัตรชัยก็โพสต์เฟซบุ๊กขอโทษแฟนกีฬาชาวไทย
ที่ไม่สามารถนำจะชนะกลับมาได้แล้วก็รู้สึกเสียใจที่สุดในชีวิตการเป็นนักมวย
อันนี้ตัดเพราะไม่ได้ตัดเพราะตัวเองหรอกคือตัดเพราะความเสียใจที่เรื่องของการให้คะแนน
ก่อนนี้เขาก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันคือเคยชกชนะแล้วก็สุดท้ายเครื่องคิดเครื่องคิดคะแนนมันเสีย
ซึ่งครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นแต่ว่าวิธีการให้คะแนนมันแปลก
แปลก ถึงได้บอกไงว่าฟอร์มดีมากๆแต่บางทีมันอาภัพไม่มีโชคจริงๆ ครับ
เอาละครับไปดูบรรยากาศที่นี่บ้างที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสะแก้วนะครับ
เป็นบ้านเกิดของเจ้าสดชัดชัยชาวบ้านก็มาร่วมกันเชียร์และให้กำลังใจ
เชียร์หลายคนแสดงความไม่พอใจกับผลที่ออกมาแบบค้านสายตานะ
ขณะที่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าถึงกับร้องไห้เลยทีเดียวเสียใจมาก
ขณะที่ผู้สื่อข่าวนะครับก็ไปถามคนนี้ครับนางทองมาบุตรดีซึ่งเป็นแม่ของชัดชัย
เธอก็กล่าวว่าแม้ว่าลูกชายนั้นจะไม่ชนะคะแนนแต่ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้ว
เชื่อว่าชนะใจแฟนหมัดมวยแน่นอนพร้อมกับแสดงความภาคภูมิใจในตัวลูกชายกับแมตช์นี้นะครับ
หลังจากชัดชัยแพ้ไปแล้วนะครับ อีกสักประมาณสองชั่วโมงกว่าหลังจากนั้นนะครับ
วุฒิชัยมาสุขครับนักชกความหวังเบอร์หนึ่งของทีมกำปั้นไทยในชุดนี้นะครับ
รุ่นไลท์เวเตอร์เวท หกสิบสี่ กิโลกรัม ก็แพ้ให้กับแกรี่รัสเซล
นักชกดาวรุ่งจากสหรัฐอเมริกาในวัย ยี่สิบ ปีแบบไม่เอกฉันนะครับ
ต่อสองเสียงครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันแพ้เหมือนเหมือนชัดชัยเลย
ยกสองกลับมาชนะแล้วก็ยกสามมาแพ้ยกหนึ่งแพ้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าคู่นี้มีจุดน่าสังเกตคือวิชัยนั้นถอย ครับ
แล้วรู้เลยว่าเขาชอบมวยเดินนะครับกรรมการชอบมวยเดินแต่
วิธีการคิดคะแนนเนี่ยเรียนให้ทราบอีกครั้งกรรมการห้าคน

ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีไอ้สองเสียงที่ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย
อาจจะเป็นสองเสียงที่ให้วุฒิชัยชนะก็ได้แต่ดันไม่ได้สุ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง
การพ่ายแพ้ของสองนักชกไทยเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องมาพูดคุยกัน
หลังจากจบการแข่งขันว่าสไตล์การชกของนักชกไทยเนี่ยควรจะเปลี่ยนหรือไม่

จริงทรงเมื่อวานเนี่ยทรงดีกว่าเยอะนะครับดูรักษาทรงคุมรูปเกม
แต่ว่าจังหวะการถอยเนี่ยเขาเข้ามารัวแล้วเขามองตรงนั้นว่าเขาให้มวยเดินมวยบุกนะครับ
หลังจบการแข่งขันไปดูกันหน่อยในโลกโซเชียลของวุฒิชัยนะครับ
เขาก็ได้โพสต์ภาพตัวเองนั่งก้มหน้าโดยไม่มีคำบรรยายเลย
ก็มีแฟนกีฬาชาวไทยครับเข้าไปให้กำลังใจมากมายนะครับ
สำหรับในโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยทีมกำปั้นไทยต้องบอกว่าเหลือเพียงแค่เปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมนะครับ
ซึ่งเป็นนักชกหญิงที่จะขึ้นชกในรอบแปดคนสุดท้ายในคืนวันพรุ่งนี้
หรือว่าวันที่สิบหกสิงหาคมนี่แหละก็เตรียมลุ้นกัน
เหลืออีกหนึ่งเหรียญให้ได้ลุ้นสำหรับทีมกำปั้นไทยนะครับ ไปดูอีกหนึ่งความหวังนะครับแบดมินตันครับหญิงเดี่ยวในรอบแรก เมื่อวานนะครับลงแข่งขันเป็นคนแรกของทัพนักกีฬาไทยที่มีการถ่ายทอดกลับมาให้ดูกัน
เอาชนะยิปปุยยินจากฮ่องกงสองเกมรวดนะครับ ยี่สิบเอ็ด
และ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง คว้าชัย สอง นัดผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย
ไปเจอกับอากาเดยามากูจิมือสิบของรายการและมือสิบสองของโลกจากญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นเขายกว่าเป็นน้องเมย์ของญี่ปุ่นนะครับ

แต่ว่าครั้งนี้เธอน่าจะเตรียมตัวมาอย่างดีในการเจอกับน้องเมย
น้องเมย์ก็มองว่าการเจอกับอากาเดสนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
มีเขาเรียกอะไรคะเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเราเล่นสไตล์เขาเขาก็จะถนัดนะคะ ไปดูบรรยากาศที่บ้านทองหยอดกันหน่อยนะครับคุณ

เหมือนเดิมครับซึ่งหลังจากที่น้องเมย์นั้นคว้าชัยชนะได้นะครับ
ทางด้านคุณพ่อครับวินัทชัยอินทนนท์
คุณพ่อของน้องเมย์ก็แสดงความมั่นใจว่าลูกสาวนั้น
จะสามารถเข้ารอบลึกได้และทำผลงานให้ได้ดีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เธอนั้นน่าจะมั่นใจขึ้นนะครับ
ส่วนทุกวันนี้เนี่ยก็บอกว่าสื่อสารกับลูกสาวทุกวันผ่านไลน์
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับเธอทุกวันด้วยนะครับ
ถือว่ากำลังใจดีฟอร์มก็ดีด้วย
ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่มีลุ้นฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้

เอาชนะเคสฟูกุลนะครับมือวางอันดับหกสิบหกของโลกจากมอริเชียสนะครับ
ไปสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ผ่านเข้ารอบเจอกับทาง
ไม่งั้นต้องเจอกับเนวาวกลายเป็นงานที่น่าจะมีลุ้นเลยนะครับ
แสดงว่ามาเรียคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเอาละ

โปรอาร์มกีรเดชอภิบาลรัฐนะครับ
ทำเพิ่มในวันสุดท้ายอีก สี่ อันเดอร์

ทำให้สกอร์รวมนั้นมี แปด อันเดอร์นะครับ

ที่คว้าเหรียญทองถึงแปดสโตรกนะครับ

ก็ตามอันดับสามที่ได้เหรียญทองแดงไปห้าสโตรกเหมือนกันนะครับ

กอร์รวมห้าอันเดอร์จบอันดับที่สิบห้าร่วมนะครับ

แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมารับใช้ประเทศชาติอีกทีนึง
ดีใจที่กอล์ฟกลับมาเป็นหนึ่งในกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้
แล้วก็อาร์มเองก็จะพยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่
แล้วก็ จะกลับมาอีกสี่ปีข้างหน้าให้ได้ครับ
ก็สำหรับกอล์ฟชายนี่ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้ว

มือสองโลกนะครับความหวังสูงสุดเหมือนกันของทัพนักกีฬาไทยนะครับ

มาราทอนหญิงเจนวงวรโชธทำเวลา สอง ชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที ได้อันดับที่ เก้าสิบเอ็ด
แล้วก็ นัทยาธนรณวัฒน์นะครับทำเวลา สาม ชั่วโมง สิบเอ็ด นาที สามสิบเอ็ด วินาทีเข้ามาอันดับ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ
ส่วนยิงปืนประเภทปืนยาวสามท่านะครับบุคคลชายก็คือนภิษต่อตั้งพาณิชย์นะครับนักกีฬาไทยไม่ผ่านรอบคัดเลือกนะครับ
ร่วมกันส่งแรงเชียร์ทัพนักกีฬาไทยทุกไฮไลท์กีฬาดัง
และดูย้อนหลังได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณก็สามารถเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยได้ครบทุกประเภทกีฬา
เลือกชมกีฬาที่คุณชื่นชอบได้ทั้ง สิบสอง ช่องด้วยนะครับ
ติดตามชมและเชียร์ทีมนักกีฬาทีมชาติไทย
ที่แรกและที่เดียวบนมือถือเท่านั้นถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ